เอาล่ะครับคุณผู้ชมฮะเรื่องของข่าวแปลกข่าวความเชื่อมาแล้วนะครับ
จะไปไหว้อะไรดีมีทั้งจอมปลวกคล้ายเซียนพญานาค
ต้นกล้วยมีปลีกล้วยโผล่ออกมาจากดินมีอะไรอีกล่ะ
ไปไหว้พระใหญ่ไหว้แม่ตะเคียนทองกัน
โอ้โหหลายที่นะครับเรานำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ
ไปที่บุรีรำกันก่อนชาวบ้านที่อำเภอลำปลายมาตร
พากันไปกราบไหว้จอมปลวกที่เป็นทรงสูงคล้ายกับเซียนพญานาค
ขอดูหน่อยฮะนี่ครับโรยแป้งส่องหาตัวเลขมงคล
โอ้โหชาวบ้านไปกันเยอะเห็นไหม จริง ๆ แล้วจอมปลวกเขาไม่ใช่สีนี้นะ อ่า
แต่ว่ากลายเป็นสีขาวไปซะหมดแล้วเพราะว่าถูกโรยแป้งนะครับ
แต่ลักษณะบนยอดของจอมปลวกไงคุณ
เขาบอกว่าคล้ายเสียญพญานาคเลย
โดยนายสุวิทย์ใจแห้งผู้ที่มาพบจอมปลวกพญานาคเป็นคนแรก
เล่าให้ฟังบอกว่าคืนหนึ่งได้ฝันเห็นพญานาคตนหนึ่ง
มาบอกว่าอาศัยอยู่แถวนี้มานานเป็นพันปีแล้วอยากจะให้โชคลาภ
พอเช้าเข้ามาเขาก็ออกมาหาฟืน
จนมาถึงสวนของนายศรีผู้สุโขพืช
เกิดสะดุดล้มลงฮะ จังหวะนั้นฮะ เงยหน้าขึ้นมาอ้าว
จอมปลวกอยู่ต่อหน้าต่อตา
ค่อยไล่เลียงตั้งแต่โคนจอมปลวกขึ้นไปถึงสุดของปลายจอมปลวก
ปรากฏว่ารักษณะคล้ายกับเสียนของพญานาคจริง
ก็เลยถ่ายรูปไปให้คนในหมู่บ้านและผู้เท่าผู้แก่ดูฮะ
ทุกคนพากันนำดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้
ปะแป้งหาเลขจนมีคนถูกรางวัลไปแล้วหลายคนนะครับ
อันนี้ที่บุรีรำข่าวแปลกข่าวแรกที่นำมาฝาก
แล้วก็นี่แม่ค้ายิ้มเลยเดี๋ยวก็ต้องมีคนมาซื้อแล้วนะฮะ
แต่ว่าก็แล้วแต่บางคนนะเลือกเลขไม่เหมือนกันนะ
แต่ดูไกลนี่คล้ายนะเพราะว่ายอดเขาเหมือนเสียญพญานาคเลยนะฮะ
ที่จังหวัดนนทบุรี มีอะไรที่เกิดขึ้นและลักษณะคล้ายๆกับเศียรพญานาคเหมือนกันนะ ครับ
อันนั้นเป็นจอมปลวกแต่นี่เป็นต้นมะพร้าว
นี่ค่ะต้นมะพร้าวเขาแตกยอดออกมาคล้ายกับเสียญพญานาค
อยู่ในสวนของนายนิกรทรงจิตในตำบลบางไผ่อำเภอเมืองนนทบุรี
ทีนี้เมื่อมีความแปลกของทางธรรมชาติเกิดขึ้น
สิ่งที่ตามมาคือ แน่นอนแหละ
คุณผมดูเลขที่บ้านก่อนฮะ
ดูเลขที่บ้านก่อนโอ้โหคุณขนาดนั้นยังไม่ชัดอีกเหรอ
เอาเป็นว่าสิ่งที่ตามมาจากความแปลกของธรรมชาติคือไม่หยุดที่ความแปลกไงคะ

ดอกไม้ทูบเทียนพวงมาลัยเครื่องเส้นไหว้แป้งก็มา

ก็มาไหว้แบบนี้บางคนก็เอาแป้งมาถูแบบนี้
บางคนเพ่งดูเงียบไม่บอกใคร

ดูกันเองแล้วกันเมื่อสักครู่นี้บ้านเลขที่

ตัวเลขตามคล้ายบ้านเลขที่นั่นแหละ
เขาก็บอกว่าให้ไปดูกันเองไปจ้องกันเอง
เจ้าของบ้านเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของที่บอกว่า
เลขที่อยู่ในใจเขาเนี่ยตรงกับบ้านเลขที่นั่นแหละ

บ้านเล็กที่ สามสิบทับสิบ ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวง
ชาวบ้านก็มาจุดทูบจุดเทียน

เอาผ้าแพร่ผ้าสีมาผูก
กราบไหว้ต้นกล้วยน้ำว้าที่มีปลีกล้วยโผล่ออกมาจากดิน
ข้างต่อต้นกล้วยที่ถูกตัดออกไปแล้ว

โดยกล้วยต้นแรกโผล่จากดินมีสองปลีในยอดเดียว
มีกล้วยสี่ผลด้วยนะ
และอีกต้นโผล่จากดินมีหนึ่งปลี
ชาวบ้านก็บอกว่าเหมือนกับเสียญพญานาคเหมือนกัน
ที่นี่ก็ได้เลขมงคลหลายเลขเหมือนกันฮะ
ก็อย่างที่ผมบอกไปมีกี่ปีมีกี่ผลมีกี่กล้วยเนี่ยนะฮะ

ชาวบ้านอาศัยวันพระใหญ่ไปส่องเลขขอโชคขอลาบ
เจ้าแม่ตะเคียนทองต้นตะเคียนยืนต้น
ที่บ้านสวายตำบลแตนอำเภอศรีขอรภูมิ
มีคนมาขอหลายคืนติดต่อกันแล้วนะคุณนะ
ส่วนใหญ่มักจะมากลางคืนแบบนี้
ชาวบ้านจับจองพื้นที่ไม่ขยับไปไหนเลย
คุณแม้จะเป็นกลางคืนไฟมาตลอดคนเยอะนะ

เขาบอกว่าโอ้โหจดจ้องร่างทรง
ว่าร่างทรงเนี่ยเจ้าแม่ตะเคียนทองจะเข้าเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าโอ้โห
ตอนกลางคืนเข้าไม่ถึงต้นตะเคียนเลยนะ

ส่วนที่วัดอำภาวันนรารามนะฮะ ตำบลผักไหมอำเภอศรีขอรภูมิ

ร้อยปีที่ขุดได้จากการก่อสร้างชมประธาน
ที่มีเซียนตัวเลขนำน้ำหวานดอกไม้
เส้นไหว้ตลอดทั้งวันเช่นเดียวกันนะครับ
เลขมงคลก็ส่องกันเอาเองอีกทีหนึ่งนะฮะ
บอกเลขไปตรงคือเขาเขียนข่าวบอกเลขมานะ
แต่เราก็ไม่กล้าบอกผ่านไป

ไม่ใช่ใครโทรหาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดี๋ยว

ก็ถือว่าเป็นความเชื่อข่าวแปลกที่นำมาฝากกันนะครับ